คุณผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นที่ปฐุมธานี
วัยรุ่นคนหนึ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเติมน้ำมันในปั๊ม
เติมไปสี่สิบบาทไม่มีเงินจ่ายคุณผู้ชม
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยทะเลาะกันกับพนักงานของปั๊มน้ำมัน
วนรถออกไปวนกลับมาใหม่เอามีดจ้วงแทงจนพนักงานปั๊มเสียชีวิต
เหตุผลเพราะฉันจะไม่จ่ายเงินสี่สิบบาทในการเติมน้ำมัน
โอ้โหเป็นเหตุการณ์ที่อุกอักมากเลยนะครับ
เกิดขึ้นในปั๊มเอสโซถนนปฐุมสามโคก
นะฮะตำบลบางโพเหนืออำเภอสามโคกที่ปฐุมนะฮะ
ตำรวจสพสามโคกก็ไปตรวจสอบ
ไปเจอศพผู้เสียชีวิตชื่อว่าสารวุฒินาควิชัยอายุสามสิบเก้าปีครับ
ถูกแทงอยู่ที่หน้าร้านมินิมาตรสภาพนี่นะ
คุณผู้ชมมีรอยแทงเข้าที่หน้าอกแล้วก็ต้นคอด้วย
ตามลำตัวอีกรวมแล้วสิบแผลด้วยกันครับ
จมกองเลือดอยู่ตรงนี้ครับ
แล้วก็ไปเจอมีดสปาต้าตกอยู่หนึ่งเล่มนะฮะ
แล้วก็รองเท้าของคนร้ายหล่นอยู่ด้วยหนึ่งคู่
ห่างไปสามสิบเมตรมีโทรศัพท์นะฮะ

แล้วก็ปลอกมีดตกอยู่ที่บริเวณลานเติมน้ำมันด้วย
สอบถามพนักงานปั๊มอีกคนนึงชื่อว่านางอำพรอายุห้าสิบเก้าปีแล้ว
คุณป้าคนนี้ทำงานกะเดียวกันกับพนักงานที่เสียชีวิตบอกว่า
คือเมื่อคืนนะมีวัยรุ่นคนหนึ่งอายุยี่สิบปี

ยังคาอยู่เนี่ยสี่สิบบาทเนี่ยมาเติมเสร็จปุ๊บ
ผู้ตายก็บอกอะสี่สิบบาทพอจะเก็บเงินคนร้ายบอกไม่มีเงิน
ควักมีดออกมาบอกว่าก็จะไม่จ่ายจะทำไม
คุณป้าเห็นว่าเอ๊ะท่าไม่ดีให้ยืนเถียงกัน
ป้าก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าจ่ายให้แล้วกันจะได้ไม่มีเรื่องกัน
แต่ผู้ตายเองบอกว่าป้าไม่มีอะไรไม่ต้องมายุ่งแล้วกันนะ

สักพักหนึ่งคนร้ายขี่รถออกไป
ยี่สิบนาทีให้หลังคนร้ายวนรถกลับมาใหม่ครับ
คราวนี้ปรีเข้าไปชกเลยชกผู้ตายก่อน
แล้วก็เอามีดจ้วงแทงจ้วงแทงนายสารวุฒิไปสิบแผลจนเสียชีวิตครับ
แล้วก็ขับรถหลบหนีไปทางถนนสายปฐุมสามโคก
เบื้องต้นตำรวจมีการสอบปากคำผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดแล้ว
แล้วก็กำลังตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีไป
เพื่อติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เติมน้ำมันเขาสี่สิบบาทไม่ยอมจ่ายเขาทวงกลับไปแทงเขาตายซะอย่างนั้น